หลังจากที่แม่แจ้งความให้จับสามีตัวเอง
เพราะว่าไปข่มขืนลูกนะคะ
ข่มขืนลูกเลี้ยงนานอยู่เจ็ดปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่อายุห้าขวบจนอายุสิบ
ตำรวจจับกลุ่มพ่อเลี้ยงแล้วนะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังผลัดแรกค่ะ

อย่างที่บอกไว้ว่าแม่ไปแจ้งความ
กับตำรวจภูทรเมืองชัยนาธให้จับกลุ่มสามีตัวเอง
เพราะว่าไปล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวอายุสิบสองปี
คือล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่น้องอายุห้าขวบจนตอนนี้แหละค่ะ

ตำรวจจับตัวได้แล้วก็ดำเนินคดีตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชัยนาธบอกว่า
วันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังผลัดแรก
เพื่อทำการสอบสวนทางคดีที่ศาลจังหวัดชัยนาทค่ะ

เพื่อป้องกันผู้ต้องหามายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หรืออาจจะให้ประกันตัวออกด้วยหลักทรัพย์ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท
จากว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นกับเด็ก

ซึ่งมีการสั่งกำชับให้ตำรวจที่เข้าเวรยาม

เพราะกลัวว่าผู้ต้องหาอาจจะคิดสั้น
อาจจะผูกคอตายก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลนะคะ
ส่วนเรื่องที่ผู้ต้องหามีอาชีพด้านสื่อสารมวลชน

จะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา

ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพจดังเพจหนึ่งด้วยนะคะ

ของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์คือยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะกับการกระทำความผิดของสามีนะคะคุณแม่ยืนยันแบบนี้ค่ะ